ผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าคือถ้าเราเห็นก็รู้แหละว่าเมาหนักมากๆจริงๆแต่ระหว่างที่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวขึ้นรถเนี่ยนะคะคือก็ยังกำแน่นไอ้สิ่งที่ทำให้เมา ไปดูภาพนี้กันหน่อยค่ะ ครับ อืม
เขาตะโกนแซวเลยได้ยินเมื่อกี้ไม่ปล่อยกระป๋องเลยนะ
กำแน่นเลยค่ะ คือเดินก็ไม่ตรงแต่มือเนี่ยแน่นเลย นะคะ ครับผมห่วงมากนะครับ ครับ
สภาพของนายสุเวศนายสุเวศเนี่ยอายุประมาณห้าสิบปีแล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะคือมันเกิดเหตุไงคะ
เพราะว่าขับรถเมาแล้วก็เนี่ยค่ะ
คู่กรณีจอดอยู่อันนั้นคือรถเขานะ

นี่คือจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณอุโมงท่าพระ
ตรงถนนจรรย์สนิทวงมุ่งหน้ารัชดาท่าพระเนี่ยนะคะ
เขาจอดรถซื้อของอยู่ข้างทาง
แล้วอีกฝ่ายเนี่ยจอดแล้วก็มาชนท้ายรถเขา
พอเดินไปจะพูดคุยเคาะประตูสามสี่รอบไม่ยอมออกมา
นึกในใจว่าเอ๊ะเมาหรือเปล่าหรือเป็นอะไรหรือเปล่า
พอออกมาก็บอกว่ามีปืน
เขาก็เลยต้องถอยออกมาก่อนแล้วรีบไปทำงาน
แต่ว่าคู่กรณีก็ยังขับรถตามมาแล้วหักรถมาชน
มาชนเขาเนี่ยนะคะซึ่งก่อนอันนี้ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
คือชนเขาแล้วรถตัวเองหงายท้องแบบที่เห็นเนี่ยค่ะ
ตูสามรอบสี่รอบไม่คุย เขาก็ไม่ออกมาคุยผมก็เออกลัว เมาหรือเป็นอะไรเปล่า กลัวมีปืนก็เลย ถอยเดินหน้ารถออกมาหน่อยนึงรถเราไม่มีปัญหามากก็เออ รีบไปทำงานก็ต้องมา พอ มาส่งแฟนปุ๊บ แล้วทีนี้เขาก็ออกรถมาเขาก็ตามมา
เปิดไฟเลี้ยวตามมาตามมาปุ๊บตามมา
เข้าซ้าย เขาหักชนเลยทีนี้

ของผู้ก่อเหตุก็พบว่านายสุเวทเนี่ยนะคะ
มีบัตรแสดงตนว่าเป็นเจ้าพนักงานคุมประพฤติชำนาญการ

ก็ต้องเชิญตัวไปสอบสวนที่สอนอท่าพระ
ก็ว่ากันไปตามกฎหมายต่อไปเพราะดูลักษณะแล้วคือ
ก็แน่นอนต้องไปตรวจแอลกอฮอลแน่นอนนะคะ

ไม่รู้จะมีเท่าไหร่นะคะ แต่ถือใช่แต่ถือ

การเอาพกแอลกอฮอล์ไปในรถเนี่ย
ตำรวจตรวจเจอเนี่ยนะครับคนขับเนี่ย

คือคู่กรณีเขาก็จะต้องรีบไปทำงานด้วย